มาต่อกันที่เรื่องราวของวอเล็กบอลกันบ้างนะคะ
สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็เตรียมที่จะเรียกนักกีฬาที่อยู่ในแผนระบบของทีมชาติ

เรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญนะคะเลขา
ที่การสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ออกมาเปิดเผยถึงแผนงานของสมาคม
หลังจากการประกาศผ่อนปลนระยะที่สามของรัฐบาล
ที่ให้กีฬาวอเล็กบอลสามารถกลับมาฝึกซ้อมกันได้นะคะ

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้รวมตัวกันฝึกซ้อมออนไลน์นะคะ
สมาคมก็จะเรียกนักกีฬาเหล่านี้มาฝึกซ้อม
แต่ว่าจะเปลี่ยนไปซ้อมที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
แทนที่อาคารวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย
เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงการปรับปรุงสนามอยู่ค่ะ

ก็จะต้องส่งแผนงานมาตรการการฝึกซ้อมต่างมาที่สมาคม
ก่อนที่สมาคมจะส่งต่อให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อรับทราบแผนถึงเพื่อรับทราบถึงแผนงานของแต่ละสโมสรค่ะ
สามารถเรียกนักกีฬากลับมาฝึกซ้อมได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เลย